ถามคุณผู้ชมที่มีพี่น้องแบบนี้นะคะว่า
เคยคิดหรือว่าเคยรู้สึกไหมว่า

บางคนเป็นน้องอาจจะรู้สึกว่าพ่อแม่รักพี่มากกว่า

ก็อาจจะรู้สึกว่าพ่อแม่รักน้องมากกว่า
เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยมีความรู้สึกแบบ

ก็มีวิธีในการจัดการความรู้สึกนี้
ทั้งกับของตัวเองแตกต่างกัน

น้องชายน้อยใจพ่อแม่เพราะรู้สึกว่าพ่อแม่รักพี่ชายมากกว่า
ฆ่าพี่ตายเลยค่ะ โอ้โห ฆ่าพี่ตายแล้วฝังดินนะคะ
อายุอนามไม่น้อยกันแล้วนะคะนี่คือสภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอะค่ะ
ต้องค่อยขุดหลุมข้างสระน้ำกลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านทรัพย์เจริญ
อำเภอนามนจังหวัดกาลสิน จนไปเจอร่างของนายบุญมีนามนาเมือง
วัยห้าสิบสี่ปีนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อแขนยาวลายพรางทหาร
กางเกงขายาวสีดำ ตรวจสอบตามร่างกายมีบาดแผลชะกันถูกของแข็งตีที่คาง
แล้วก็ท้ายถอยข้างหูซ้ายและหูขวามีแผลคล้ายถูกของแหลมแทงอีกหลายจุดด้วย
เบื้องต้นสันนิษฐานเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งวันแล้วนะคะ ตรวจสอบในกระท่อมผู้ตายที่อยู่ห่างออกไปแค่ห้าสิบเมตร
ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยกระจัดกระจายเหมือนกับมีการต่อสู้กันเลยคราบเลือดเปื้อนอยู่เต็มพื้นเลยค่ะ
ใกล้กันมีจอบเปื้อนเลือดวางอยู่ด้วย เจ้าหน้าที่เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สอบส่วนเบื้องต้นนายบุญมีเนี่ยเขาออกมาเลี้ยงควายที่บริเวณจุดเกิดเหตุเนี้ย
แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่เที่ยงของวันที่หนึ่งมกราคมจนกระทั่งมีคนมาพบเป็นศพถูกฆ่าฝังดิน
สอบถามพยานแวดล้อมทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องชายเขานั่นแหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
เพราะติดยาเสพติดแล้วชอบทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะพี่ชาย
ตำรวจใช้เวลาไม่นานเลยนะคะตามจับตัวนายภัยศาลนามนาเมืองวัยสามสิบเจ็ดปี
น้องชายของคนตายได้นำตัวมาสอบสวนเขายอมรับสารภาพบอกว่าเขาฆ่าพี่จริง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนสามสิบเอ็ดธันวาคมเขากับพี่นั่งกินเหล้ากันที่กระท่อม
หัวพี่ฟาดหน้าพี่ฟาดหลังพี่จนพี่สลบ หลังจากนั้นเอาราวบันไดไม้อะค่ะ
มาตีที่คางแล้วตีที่หัวพี่จนตายแล้วก็ทิ้งศพพี่แบบทิ้งศพพี่ไว้แบบนั้น
แล้วตัวเขาก็เดินจากไป เช้าวันที่หนึ่งมกราคม
ชาวบ้านมาเห็นเขาก็เลยแอบกลับมาที่กระท่อมนี้อีกครั้งหนึ่ง

พอสอบปากคำเสร็จนะคะตำรวจนำตัวนายภัยศาลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็เอาตัวมาสอบสวนอีกครั้งปมเหตุตำรวจบอกว่าหนึ่งแน่แน่ล่ะ
หลอนยาเพราะว่าติดยาใช่ไหมคะแต่สองลึกมีความน้อยใจ
เพราะคิดว่าพ่อแม่เนี่ยรักพี่ชายมากกว่าตัวเอง
บางทีก็ต้องดูเหมือนกันนะคะว่าถ้าพ่อแม่เขาทำดีกับพี่มากกว่าเราเนี่ย

อย่างถ้าคุณเป็นลูกที่ติดยาเนี่ย พ่อแม่ก็ไม่รักอะ
คือพ่อแม่ก็รักแหละแต่พ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำดียังไงไหวอะ

เมืองต้นตำรวจสพนามนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ซ่อนเร้นอำพลางศพเบื้องต้นเดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ